เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
กระทรวงการต่างประเทศก็ได้เป็นเจ้าภาพ
จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านพลังงาน
มีผู้สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เข้าร่วมรับฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างกว้างขวางนะครับ
การประชุมดังกล่าวเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งแรก
ที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นภายใต้สาขาพลังงาน
โดยมุ่งหวังที่จะสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ
อาศัยความหลากหลายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่ง
ในการร่วมกันรับมือกับปัญหาความท้าทายด้านพลังงานทั่วโลก
กระทรวงการต่างประเทศได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านพลังงาน
ในกรอบความร่วมมือเอเชียภายใต้หัวข้อ
มีผู้สนใจเข้าร่วมงานทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
จากทุกภาคส่วนในแวดวงพลังงานจำนวน สี่สิบห้า คน
การประชุมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ประสบการณ์
สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติข้อที่
พลังงานสะอาดที่ทุกคนเข้าถึงได้
และแนวทางตามข้อตกลงปารีสที่ไทยเป็นประเทศภาคี
ยังเป็นการส่งเสริมบทบาทไทยด้านพลังงานสะอาดอีกด้วย
เราต้องมองภาพกว้างว่าในขณะนี้เนี่ยที่โลกในภาพรวมมีความไม่แน่นอนสูง
กำลังเป็นที่จับตามองของโลก
อย่างแรกเลยที่จะจับต้องได้มากที่สุด
คือความมั่นใจของประเทศเอเชีย สามสิบสี่ ประเทศ
ว่าเรานี่แหละจะเป็นหลัก
ให้กับท่ามกลางความไม่แน่นอนของโลก
เราเนี่ยคือความแน่นอนอันหนึ่ง
การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้

เรื่องการพัฒนาพลังงานยั่งยืนในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก

ซึ่งได้มีผู้แทนจากคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคม

และผู้แทนด้านพลังงานจากญี่ปุ่น
เข้าร่วมอภิปรายเพื่อถ่ายทอดความรู้และแนวคิด
ที่อาจนำไปใช้เป็นแนวทางในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศเอเชีย
โดยอาศัยความหลากหลายเพื่อร่วมกันรับมือกับความท้าทาย
และขับเคลื่อนนโยบายด้านพลังงานในภูมิภาค
เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันอย่างเท่าเทียม